ไปดูผู้ประกอบการเรือแพร่นะครับไปช่วยแพ้

ตอนนี้เหลือสามตัวกลางเขื่อนภูมิพลที่จังหวัดตากนะครับ
เพราะไม่งั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวน้ำมันมาเยอะ
หนึ่งจะจมน้ำตายซะ
สองถ้าไม่รีบไปช่วยเดี๋ยวจะไม่มีอะไรกินอดตายซะอีกครับ
มาเร็วๆจับดีๆ จะพาไปปล่อยเกาะนู้น

จับแพะเนี่ยภาพมันเป็นอย่างนี้นี่แหละ จับแพะฮะ ค่ะ

คุณผู้ชมเป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่กลุ่มผู้ประกอบการครับ
ที่เขาทำแพร่ให้นักท่องเที่ยวลงไปเที่ยวเล่นกินอาหาร

เพราะเขาจำได้ว่าเคยปล่อยแพ้เอาไว้ฮะ

แพ้เนี่ยพวกนี้มันอายุแม่สิบกว่าปีแล้ว
นะอยู่กันสามตัวบนเกาะเล็ก

เกาะวาเลนไทยซึ่งตอนนี้มีที่พื้นที่พ้นน้ำอยู่แค่นี้แหละครับ

เขาบอกไม่ถึงด้วยอยู่กลางเขื่อนภูมิพลเลย
ภารกิจครั้งนี้ต้องใช้เชือกทำเป็นบ่วงไปคล้องแพ้ฮะ
ซึ่งกว่าจะจับได้แต่ละตัวแล้วโอ้โหใช้เวลานานพอสมควรเห็นไหม

เชิญชวนกันแล้วบอกมาจะไปช่วย

หลังจากนั้นก็เอาไปปล่อยในป่าเหนือเขื่อนครับ
เพื่อให้มันหาอาหารกินเองตามธรรมชาติต่อไป
แล้วที่มาที่ไปแพ้มันไปอยู่ได้ยังไงระเบิด
เอาเดี๋ยวเบิร์ตเล่าให้ฟังนะครับแพ้สามตัวนี้เนี่ย
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่น้ำท่วมใหญ่ใช่ไหม
มีผู้ประกอบการเรือแพรยุคบุกเบิกนะครับคือคุณตาถวินยะเมา
ท่านเอาแพ้กว่าสิบตัวเลยนะไปปล่อยไว้บนเกาะวาเลนไทยที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว
และเป็นจุดพักแพร่ท่องเที่ยวมีพื้นที่หลายสิบไร่ครับคุณผู้ชมครับ
เพื่อให้พวกมันอาศัยหากินตามธรรมชาติแล้วก็ทำหน้าที่เป็นเจ้าบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วย
เวลานักท่องเที่ยวไปเที่ยวโอ้โหสวยจริงผ่านไปหลายปีนะครับ
สภาพอากาศสภาพน้ำในเขื่อนมันเปลี่ยน
เขื่อนภูมิพลมีปริมาณน้ำสะสมน้อยทำให้ระดับน้ำแห้งลงแห้งลงแห้งลง
นะฮะหนีขึ้นฝั่งไปอยู่บนภูเขานู่นน่ะรอบเขื่อนนะครับ
เหลือสามตัวน้ำแข็งดอมคุณผู้ชมสามตัวมันยังอยู่บนเกาะนี้
แต่เนื่องจากปีที่ผ่านมาฝนมันเยอะใช่ไหม
เจอโนรูเข้าไปน้ำเพียบเลย
น้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
ทำให้แพ้สามตัวติดเกาะครับ
โอ้โห ผู้ประกอบการเรือแพร่ก็
จริงก็คือลูกหลานตาทวินแหละนะ
ที่ทำกิจการต่อเนื่องกันมา
ก็บอกเฮ้ยจำได้มันเหลือแพ้สามตัวนี่ว่ะ
นะครับก็ไปช่วยกันเอาขึ้นฝั่งฮะ
แล้วก็ให้มันอยู่กันตามธรรมชาติ
เพราะว่าแถวนั้นอุดมสมบูรณ์ครับ

มันก็ดูแบบเป็นเกาะแบบโล่งว่างแบบนี้
และที่สำคัญอาหารมันก็น้อยลงเรื่อยย่าเหลือนิดเดียว